ผมจะพาไปดูคนเรือเขาขายปลาทู

เพราะว่าคนนี้เขาอยู่มานานกว่า แปดสิบ ปี
แต่ทำอาชีพนี้มาประมาณ หกสิบ ปีแล้ว
เขาใช้เทคนิคอะไรทำไมเขาถึงอยู่นานขนาดนี้

ตะเอ๋สวัสดีครับทุกคน
เมื่อวานนี้ผมพาไปดูวิธีการทำปลาทูแล้ว
วันนี้สืบเนื่องต่อ
เลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูคุณลุงคนหนึ่ง
เขาลงเรือแล้วก็ไปขายปลาทู
แต่ว่าขายตรงไหนบ้างแล้วขายอย่างไร
แต่แอบบอกนะว่าเขาเหลือสามคนสุดท้ายแล้ว

ทำมาตั้งแต่รุ่นเตี่ยเลยเหรอฮะ ประมาณกี่ปีแล้วครับกง เออเตียเตีย

โอ้โหอันนี้กงเอาลงไปกี่เข่งอะ

บางทีขายดีมันก็เร็วแป๊บเดียว

ขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนที่จะไปขาย

แค่นั้นเอง
อะไรที่ทำให้คุณลุงคุณลุง

ก็เป็นขาประจำกันอะไรอย่างเงี้ย โหแล้วกง
เยอะแบบนี้แดดร้อนเคยเป็นลมไหมคุณ

กุ้งกินอะไรทำไมแข็งแรงจัง
ย
เลี้ยงปลาทูเสร็จแล้วครับเดี๋ยว
เตรียมที่จะออกไปแล้วเห็นบอกผมมีแต่ด้วยนะ

ให้เรียกลูกค้า อ๋อสัญญาณ เป็นสัญญาณ มาแล้วครับ
ลูกค้าเขาจะรู้ว่าเสียงแบบนี้คือกงมาแล้ว
อากงพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ไปกันเลยครับ
ปลาทูมาแล้วจ้าปลาทูจ้า

รอนาน ปลาทูก็อร่อย นานเลยใช่ไหม
อร่อย โอเคครับเดี๋ยว

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะโอ้ย

นี่คือสัญญาณในการเรียกลูกค้าของลุงครับ

องครับ เอาล่ะ

หลงสอนน้องหน่อยว่าทำยังไงบ้าง

พลิกได้ไอ้เหลือตัวสุดท้ายพลิกได้

เอาอะค่ะ โอ้โห ไปแล้วจ้า

ดูซิของเราเปล่าวิทย์

คุณผู้ชมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมพันไปรอบนึง

ไม่เป็นไรเขาขอเป็น เออไม่เป็นไร ผมให้กำลังใจครับ

สองร้อย สองร้อย พันแปดร้อยใช่ไหมฮะ อ่า ใช่ครับ
วันนี้ได้มาติดตามชีวิตคุณลุงนะฮะ

มากแล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่เราไม่ค่อยจะได้เห็น
สำหรับคนเรือที่เขาขายปลาทูแบบนี้

แล้วก็มาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
จุใจมากแล้วขอขอบคุณลุงมากเลยนะครับ

วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ